ช่วงสิ้นเดือนแบบนี้หรือว่าต้นเดือนใหม่เนี่ยคุณผู้ชมเรื่องของเงินเดือนเข้าเงินเดือนออก
อันนี้สำคัญของใครหลายคนเลยแต่ทำไมพอเปิดเข้าไปทีหมุนอีกแล้ว
หมุนอีกแล้วบางทีก็มีตัวผู้หญิงเนี่ยมายืนก้มโค้งให้บอกว่าระบบขัดข้อง
เรื่องนี้แบงค์ชาติจะว่าอย่างไรมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
แต่ก่อนอื่นมาเรื่องราคาน้ำมันก่อนเลยครับคณะรัฐมนตรีมีมติลดภาษี
สรรพสามิตน้ำมันเบนซินทุกประเภทลงลิตรละหนึ่งบาทจากอัตราปัจจุบันหกบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตร
ส่งผลให้น้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอลทุกประเภทลดลงแบบลดหลั่นไปตามอัตราส่วนผสมของน้ำมันเบนซินครับ
โดยแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า ลดภาษีลง เก้าสิบ สตางค์ต่อลิตร อี ยี่สิบ ลดลง แปดสิบ สตางค์ต่อลิตร และ อี แปดสิบห้า ลดลง สิบห้า สตางค์ต่อลิตร
แต่โซฮอลเก้าสิบเอ็ดจะได้ส่วนลดจากกองทุนน้ำมันอีกลิตรละ หนึ่งบาทหกสิบสตางค์รวมเป็นส่วนลดลิตรละถึง สองบาทห้าสิบสตางค์ตามที่ได้เสนอไว้ก่อนหน้านี้
จะมีผลเมื่อไหร่ล่ะมีผลตั้งแต่เจ็ดพฤศจิกายนนี้เป็นเวลาสามเดือนครับ
และเช้านี้น้ำมันกลุ่มเบนซินโซฮอล์ปรับลดลงลิตรละ สามสิบ สตางค์นะครับ
ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับสังคมไร้เงินสดครับโดยธนาคารแห่งประเทศไทย
เตรียมออกกฎเข้มกำหนดให้สถาบันการเงินต่างๆ
ได้ดูแลระบบ mobile banking ของธนาคาร โดยห้ามล่มเกินกว่า แปด ชั่วโมงต่อปี
ถ้าเกินเนี่ยจะมีบทลงโทษตามระดับความรุนแรงครับโดยเริ่มจากการตักเตือน
สั่งให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขโดยกำหนดโทษปรับไว้สูงสุดเนี่ยห้าแสนบาทต่อครั้ง
และหากไม่ดำเนินการแก้ไขจะปรับเพิ่มอีกวันละ ห้าพัน บาท
ซึ่งปัจจุบันสถิติการขัดข้องของแอปพลิเคชันธนาคารพาณิชย์แต่ละแห่ง
มีอัตราล่มลดลงนะครับ เชื่อว่าต่อไปธนาคารจะพัฒนาระบบให้ขัดข้องลดน้อยลงกว่าเดิมไปอีก
ก็เป็นการปรับปรุงเพื่อให้ผู้บริโภคอย่างเราได้ใช้แอปธนาคารอย่างสะดวกสบายไม่ล่มในวันเงินเดือนเข้านะครับ
ซึ่งเป็นประเทศที่มีประชาชนเข้ามาเที่ยวในไทยจำนวนมาก
โดยจะเปิดให้วีซ่าฟรีเป็นกรณีพิเศษเป็นระยะเวลา หก เดือนด้วยกัน
เริ่มตั้งแต่ สิบ พฤศจิกายนปีนี้ ไปจนถึง สิบ พฤษภาคมปีหน้าครับ
ซึ่งเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวของชาวอินเดียและชาวไต้หวัน
กำหนดให้อยู่ในราชอาณาจักรได้ไม่เกิน สามสิบ วัน
หลังจากได้ให้วีซ่าฟรีกับคนจีนคาซัคสถานและรัสเซียมาแล้วก่อนหน้านี้ครับ